คุณผู้ชมครับเกิดเหตุหนุ่มใหญ่
น่าจะเมานะเพราะเข้าไปดื่มเบียร์ในร้าน
แล้วก็เลยเมาแล้วเกิดอารมณ์

โดยไม่อายโต๊ะอื่น
โต๊ะข้างไม่มีแต่ตรงมุมอื่น

โพสต์คลิปวีดีโอเอาไว้ความยาวสามนาที

ตำบลบังพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
แล้วก็นั่งช่วยตัวเองอยู่กลางร้าน
โดยไม่แคร์สายตาคนบริเวณรอบข้างที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะครับ

แล้วก็โพสต์ลงในเฟซบุ๊คเพื่อเตือนภัยผู้อื่นพร้อมระบุข้อความบอกว่า
หากพบผู้ชายที่ปรากฏอยู่ในคลิปให้ระวังไว้เป็นบุคคลอันตราย
เดินมายืนช่วยตัวเองข้างรถผมแล้วมองเข้ามาข้างในร้าน
พอดีน้องสาวเห็นแล้วก็มาบอกผมเลยเดินออกมาดู
แล้วผู้ชายคนนี้ก็เดินหนีกลับไปนั่งที่ร้านข้าง
ผมเลยแอบถ่ายดูนี่แหละครับสิ่งที่ทำ
เปลี่ยนร้าน ตอนแรก ตอน แรกนั่งอยู่ร้านหนึ่งก่อน เปลี่ยนจุดโชว์ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนจุดโชว์
เป็นจุดโชว์นะฮะ
หลังจากนั้นก็มีชาวโซเชียลเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันจำนวนมากนะครับ
โดยแสดงความคิดความเห็นว่าหากปล่อยบุคคลนี้ไว้อาจจะไม่ปลอดภัยต่อสังคม
อยากให้แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มโดยด่วนนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ลงตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดเหตุเป็นร้านจิ้มจุ่ม
โดยเจ้าของร้านจิ้มจุ่มได้เปิดเผยนะครับว่าชายคนนี้เข้ามาสั่งเบียร์นั่งดื่มกันได้สักพักหนึ่ง
ก็แสดงพฤติกรรมน่ารังเกียจออกมาแบบนี้นะฮะ
โชว์โดยไม่สนใจว่าในร้านเนี่ยมีผู้หญิง หรือว่ามีคนอยู่ในร้านนะฮะ

เมื่อคืนนะคะมีผู้ชายแก่เดินมาข้างร้านนี้ค่ะ
แล้วก็เดินแล้วก็เหมือนจับอวัยวะเพศตัวเองเดินไปเดินมาค่ะ
แล้วก็เดินไปข้างหลังแล้วก็เดินมาหลายรอบมาค่ะ
ทำอยู่อย่างนี้แล้วก็ตอนหลังเราก็เลยแอบถ่ายจากด้านหลังตรงนี้ค่ะ
เขาไปนั่งที่เขาก็ยังทำอยู่เลยค่ะ

เห็นครั้งแรกนะคะเมื่อคืน
แต่ว่าเดินหลายรอบมากเลยค่ะทั้งคืน
รู้รู้สึกยังไงบ้างครับพี่พูดถึงที่ที่เราลงลงลงเฟซอะไรเงี้ยแล้วอะไรเงี้ย
ก็ตกใจอยู่นะเป็นห่วงเด็กแถวนี้มากกว่า
ตอนนี้เจ้าของร้านเขาก็กลัวนะครับคนแถวนั้นก็กลัวนะครับ
อยากให้ตำรวจดำเนินการให้ เสร็จสิ้นในการจับกลุ่มตัวนะครับ
กลัวว่าจะมาสไลด์หนอนกันอีกไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะฮะ
ภาพค่อนข้างชัดนะคือตอนแรกที่น่ากลัวก็คือไปแอบอยู่ที่ข้างรถก่อน
อันนั้นน่ะน่ากลัวแต่มาเจอนี่น่ากลัวกว่า